มาดูเรื่องของม้าแคระกันบ้างที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ก่อนหน้านี้นำเสนอไปแล้วเขาได้มาจากปางช้าง

เขาไม่ค่อยเหมือนม้าแต่เขาเป็นม้านะคะ

เขามีลูกแล้วนะคะออกมาหนึ่งตัว
และหลังจากนี้น่าจะมีออกมาอีกถึง สองสาม ตัว

ไปดูกันค่ะ ครับ อ๋อ

นอนหลับอยู่ และ แม่ก็นั่งเฝ้าแบบนี้แหละ เออ
ขนาดแม่ก็ยังตัวเล็กเลยลูกคงตัวเล็กมากนะ
มองเผินอาจจะไม่ค่อยเหมือนม้าเท่าไหร่นะนอนอยู่นะ
พอสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะคุณนิพนธ์วิชัยรัฐเปิดเผย
ว่าตอนนี้สวนสัตว์เชียงใหม่ได้สมาชิกใหม่แล้วนะคะ
ลูกม้าแคระค่ะเกิดจากแม่ม้าแคระชื่อว่า
น้องพลอยนะคะซึ่งได้รับจากปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริม
เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมานี่เขายืนแล้ว
แสดงว่าตอนรับมาเขาท้องแก่มากนะ
ค่ะ ลูกม้าแคระที่เกิดใหม่ตัวนี้มีสีดำค่ะ แบบนี้เลย
สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดียังไม่ทราบเพศ
เนื่องจากแม่ม้าเขายังห่วงลูกอยู่นะคะ
ไม่ให้เข้าไปใกล้นะคะแต่ก็ยืนยืนนิ่งนะ

เตะถึงไหมลูก สั้นนะขานะ
สัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ตอนนี้ดูแลอย่างใกล้ชิด
หลังจากนี้จะนำออกแสดงที่สำคัญ
เตรียมตั้งชื่อให้เขาเลยนะคะจะมีการประกวดตั้งชื่อด้วยค่ะ

อ่าต้องต้องมาผสมกัน นะสำหรับชื่อข่ องคุณพ่อกับคุณแม่เขานะคะ ใช
ว่าจะมีข่าวดีแบบนี้เร็วนี้อีกค่ะ
สำหรับม้าแคระสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์แท้นะคะที่มีขนาดเล็ก
โดยธรรมชาติเล็กกว่าม้าทั่วไปขนาดครึ่งหนึ่ง
มีหัวแล้วก็ใบหน้าเล็กใบหูเล็กสั้น
คอกล้ามเนื้อกระชับรูปร่างอ้วนเตี้ยสั้นขาแข็งแรง
พูดไปพูดมาเหมือนวนอยู่ใกล้ตัวเอง
อายุเฉลี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีค่ะ

ส่วนใครที่รอจะตั้งชื่อลูกเขาอยู่
เดี๋ยวรอฟังชื่อคุณพ่อเขาหน่อยนะ
แล้วก็ไปร่วมประกวดกันนะคะสำหรับการตั้งชื่อที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ